คุณผู้ชมย้อนวันกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
ตอนเด็กสิ่งที่เราชอบเล่นมากเลยในสนามเด็กเล่น
ไปถึงเจอโอ้โหม้าหมุนม้าหมุนวิ่งเข้าใส่เลย
ไม่ใช่แค่เฉพาะเด็กที่ชอบเล่นม้าหมุนนะ
เจ้าตัวนี้มันก็ชอบ

มึน มันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้น
แต่ดูจากท่าทางมาแล้วมันก็เล่นอย่างมีความสุข
เดี๋ยวนะคุณแน่ใจว่าหน้ามันมีความสุข

คือ เออตลกดีอะเราไม่เคยเห็นสุนัขอยากเล่นม้าหมุนแบบนี้อะ
มันก็มีอยู่สองอย่างนั่งจนเพลินหรือไม่รู้จะลงยังไง
ฉันว่าอย่างหลัง

มันจะลงยังไงก็แม่หมุนอยู่นั่น
ลงแล้วนี่ ลงแล้วเดินกลับบ้านดิ

ค่อยๆค่อยๆอยู่
ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงเนี่ยสุนัขอยากเล่นหรือแม่อยากเล่นกันแน่
ก็เลยพาน้องไปเล่นแบบนี้แต่ว่าก็เหมาทั้งสนามไปเลยนะ

เออแต่ก็เป็นคลิปน่ารักนะคะ
เห็นแบบนี้ก็น่ารักดีอะมนุษย์นะ

คุณไม่ต้องไปแกล้งหมาแกล้งแมวแบบนี้นะถามมันก่อนว่ามันอยากเล่นหรือเปล่าบางที
เอาจริงคนที่เลี้ยงสัตว์เขาก็อยากจะหยอกล้อเนาะ
เข้าใจบางทีสงสารแต่มันสนุกจริง
โดยแกล้งเฉพาะตัวที่แบบตอบโต้เราไม่ได้